ได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนันในรู้ก่อนร้อนหนาว

ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย

หลายจุดหลายพื้นที่อากาศหนาวเย็นนะครับ

คุณคุปตนันได้รับทราบที่คุณผู้ชมรายงานมาแล้วกัน

อุณหภูมิ สิบสี่ องศาเองจากคุณอริสลาชลบุรี
องศาจากคุณราชวัฒน์นะครับ

เช้าวันศุกร์นครสวรรค์อากาศเย็นจากคุณอุสาวดีนะครับ
ว่าตรงกับที่เราคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ

แต่ว่าลายมือคุณสุดสกุลที่เหมาะสำหรับไปเป็นแพทย์เนี่ย

ไม่ออกแต่จดอย่างรวดเร็วจากหน้าจอนะฮะ

ว่าจุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสรุปแน่นอน
แต่ว่าดูจากจุดที่เกิดเป็นบริเวณที่
เกิดตรงจุดที่มีรอยเลื่อนที่ชื่อว่ารอยเลื่อนสแกงนะครับ

แล้วก็มีการพาดผ่านจากบริเวณทางตอนบนตอนเหนือ
ของบริเวณพม่าลงสู่บริเวณทะเลอันดามัน
แน่นอนก็ถ้าเกิดเราวัดจากรอยเลื่อนสแกง
เข้าสู่กรุงเทพมหานครก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรเองนะครับ
แต่ว่าจุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่ไกล
แต่ว่าด้วยความว่ารอยเลื่อนตรงนี้เรียงตัวในแนวยาว
จึงมีการส่งพลังงานตามรอยเลื่อนออกมานะครับ

ซึ่งในจุดพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็มีลักษณะเป็นดินโครนดินที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม
เวลาเกิดแรงสันสะเทือนอะไรง่าย

ก็สามารถที่จะส่งพลังงานออกมาได้

ใครที่อยู่ในบริเวณใกล้แถวนั้น
หรือว่าใครจะเดินทางไปแถวบริเวณดังกล่าว
อาจจะต้องตรวจสอบหน่อยเพราะว่าหลังจากนี้
กันว่าน่าจะเกิด aftershock ตามมาอีกหลายระลอกนะครับ
ก็ติดตามการเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
เดี๋ยวมาดูความหนาวเย็นกันหน่อย

ใครจะพาน้องหนูลูกหลาน
ไปท่องเที่ยวทำกิจกรรมงานวันเด็กตามจุดต่างทั่วไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ชาวเหนือเขาได้หนาวกันแล้วนะครับ
เพราะว่าหลังก่อนหน้านี้

เขาเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ลมหนาวเนี่ยนะครับก็เข้าไปปะทะ
ความชื้นต่างที่เข้ามาปกคลุมก็ทำให้เกิดฝนตกแล้ว

ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าวันนี้ลมจะค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
สุมตะวันออกเชียงเหนือที่พัดปกคลุมเมืองในของเรา
ที่มีความรุนแรงนะครับ

จุดฟืนจุดไฟก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อย

บางจุดบางพื้นที่ยังอาจมีฝนฟ้าขนองอยู่
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต
ช่วงที่จะหนาวที่สุดก็คือสุดสัปดาห์นี้

ใส่เสื้อหนาวให้เด็กด้วยนะครับ

เดี๋ยวไปติดตามความหนาวเย็นที่สหรัฐอเมริกา
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเจอพายุหิมะกัน

ทีนี้ใครจะไปเนี่ยนะครับใกล้วาเลนไทยแล้ว
สภาพอากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไร

เดี๋ยวไปติดตามกับคุณดิตรดาวิชัยดิตครับ

จะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะมีพายุหิมะตกหนักก็ตาม
แต่คนที่นี่ได้เผชิญกับความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนานกว่าสัปดาห์
ด้วยอุณหภูมิที่ลดต่ำกว่า สิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์
หรือประมาณติดลบ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ทำให้แม่น้ำและแอ่งน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
ถนนมีน้ำแข็งเกาะกลายเป็นแบล็คไอซ์
ทำให้เกิดถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
อุณหภูมิที่ลดต่ำลงเป็นประวัติการ
ทำให้หลายบ้านต้องเจอกับปัญหาท่อน้ำแข็งตัว
ไม่สามารถใช้น้ำได้หรือน้ำไหลช้า
เนื่องจากท่อส่งน้ำหลักแข็งตัวเช่นกัน
กว่า ห้าพัน คันได้รับการร้องเรียนให้เข้าช่วยเหลือ
จากแบตหมดและมีการประกาศเตือนภัย
ไม่ให้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน
และหากจำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าปกปิดให้มิดชิดหลายชั้น
ความเย็นจะสามารถกัดกินผิวหนังได้
และอาจทำให้เกิดอันตรายหากอยู่นอกบ้านเกินกว่า สามสิบ นาที
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีอุณหภูมิลดต่ำถึงศูนย์องศาฟาเรนไฮต์
หรือเกือบติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ก็มีการยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวบิน
และกว่า แปดพัน เที่ยวบินนั้นล่าช้าเกินกว่ากำหนดค่ะ
แต่พายุหิมะในช่วงฤดูหนาวก็ยังไม่จบนะคะ
เนื่องจากสัปดาห์หน้าโอเคแม้ว่าจะอุ่นขึ้น
แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์ค่ะก็มีการออกมาแจ้งเตือนกันว่า
อาจจะมีพายุหิมะพัดเข้ามาอีกนะคะ แล้วก็อาจจะมีทั้งล
ทั้งฝนอันนี้หนาวของจริงแน่นอนค่ะ ซึ่งมาพัดปกคลุมทางตะวันออกทางตอนเหนือนะคะ ฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ซึ่งจะต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็จะติดตามสถานการณ์มา
ให้คุณผู้ชมไทยรัฐทีวีได้ติดตามกันต่อค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี